แต่หลายคนก็บอกว่ามันเป็นม็อบที่ไม่มีความบริสุทธิ์
ผมพูดยังไงดีในฐานะที่ผมเป็นนักการเมืองนะ

ยุบสวที่มีส่วนในการโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย

ในสายตาคุณชูวิทย์ไอ้การออกมาเรียกร้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม?
มีส่วนที่ผมเห็นด้วย
สมัยก่อนเราเราเห็นเวลาครูถามนะครับ

แต่ณวันปัจจุบันเนี่ยนะคุณสุวิทย์

ตอบคำถามหรือไม่เคยยกมือถามคำถาม

ผมคิดว่าคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ของ

มันไม่ใช่การต่อสู้ในระบบสภา

ชาติซึ่งค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาไม่อยากเอามันช้า

ทีนี้มันมันมันมันมันพอมีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องรวดเร็ว
มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว

ผมว่ารัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่นะที่จะต้องทำความเข้าใจ
แต่ผมเชื่อนะ ว่าเขาไม่เข้าใจกัน อ่า

ความเห็นในนี้มันใครใครไปดูเออจริง

เอออันนี้ผู้ใหญ่อันนี้เด็ก
มีผู้ใหญ่มีผู้น้อยแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่มีไง
มันนี่ไม่มีก็หมายความว่าไงหมายความว่า
เราเริ่มจะเป็นสังคมตะวันตก
พอเป็นสังคมชั้นเดียวกูก็อยู่ของกูคนเดียวไง
กูก็หาเงินของกูกูไม่ต้องไปพึ่งมึง
ผัวเมียสองคนลูกคนนึง อะ แค่นั้นเอง อืม อืมอืม
ไม่มีปู่ไม่มีไม่จำเป็นนะพ่อก็อยู่ส่วนพ่อ
ปู่อยู่ส่วนปู่มันจบไปไง
มันน้อยลงน้อยลงน้อยลงทาง กายภาพมัน เป็นข้อดีไหม
เป็นข้อดีไหมโอ้นี่คุณถามได้ได้ดี

หรือว่า ชั้นของสังคมในแต่ละประเทศดีไม่ดี
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียซึ่งมันจะสะท้อนออกมาในรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นกฎหมายรวมที่เรียกว่ารัฐธรรมนูลเนี่ย
ประเทศสหรัฐอเมริกาก็อาจจะมีมีรัฐธรรมนูญมาสองร้อยปี

จริงๆเคยเปลี่ยนจริงๆก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดใช่
รัฐมนุนไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
เพราะว่ายุคสังคมมันเปลี่ยนไป อืม
แต่ของไทยเราเนี่ยมันเปลี่ยนบ่อยเกิน
มีรู้ไหมมันก็อาจจะเป็นจุดย้อนแย้งของเด็ก

เราจะไปห้ามเขาไม่ได้

มีส่วนที่ที่ที่ผมเห็นด้วย
ครับ นะ ผมพูดได้เลย ครับ

แต่หลายคนก็บอกว่า มันเป็นม็อบที่ ที่ไม่มีความบริสุทธิ์
หมายความว่าเป็นม็อบที่ถูกจัดตั้งขึ้นมา
ผมพูดยังไงดีในฐานะที่ผมเป็นนักการเมืองนะ ใช่ใช่

ถ้าไม่มีเชื้อเนี่ยมันจุดไม่มีทางติด
มันไม่มีทางที่จะจุดได้ถ้าคุณไม่มีเชื้อ
อยู่ๆคุณจะเอาเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยมันต้องมี เชื้อ เพราะฉะนั้นเชื้อเนี้ย มันก็อาจจะสะท้อนออกมาถึงการเมือง ใช่ ใช่
ท้อนมาถึงรัฐบาลที่เขาอาจจะทำอย่างนี้
แล้วก็มีคนจุดประเด็นไม่พอใจ
แล้วถามว่ามีส่วนผสมของพวกฝ่ายค้านไหม อืม

ถ้าคุณชูวิทย์เป็นเป็นนายกรัฐมนตรีคุณ

ผมเคยไปขึ้นเวทีนั้นเลยผมถามว่าคุณต้องการอะไร
คุณอยากได้อะไรถ้าผมทำได้ผมก็ทำ
ถ้าผมทำไม่ได้ผมก็บอกคุณว่าผมทำไม่ได้
ผมจะตอบคำถามสามข้อที่นักศึกษาเขาเรียกร้องกันโอเค

ครับผมบอกผมขอเวลาหน่อยได้ไหมอย่างน้อยๆก็ต้องให้เวลารัฐบาลหน่อย
ใช่ไหมเพราะว่ามันก็มีคนที่เลือกผมเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีกลไกทางการเมือง
รัฐสภาผมไม่สามารถที่จะ พรุ่งนี้ยุบได้เลย อืมอืมอืม อ่า

สองก็คือเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญใหม่

เพราะมันก็ไม่ใช่ร่างง่ายนะ

เพราะ ฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันไม่มีปัญหาหรอก ครับ อ่า

เพราะว่าเดี๋ยวก็มาล่างกันใหม่อยู่แล้ว
เพราะว่ามันเปลี่ยนเร็วนะ
พวกรุ่นใหม่ก็ออกมาเขาชูสามนิ้ว

เอาประชาชนแล้วก็นักศึกษาไปมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญด้วยอะแล้วคุณจะโอ้

ยุบสวที่มีส่วนในการโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย

เพราะไอ้พวกนั้นมันสพลมันไม่ใช่สว
สวมันจริงมันจริงที่ว่าสวคุณไปเลือกนายกได้ยังไง
ใช่ไหมคุณก็ต้องให้สภาให้สสห้าร้อยคนเขาโหวตเลือกเอาเอง

ถ้าคุณไม่เกินครึ่งคุณจะไปจัดตั้งรัฐบาลได้ไง

คุณเข้าใจไหมผมไม่ได้อยู่ได้คนเดียว อ๋อ

เพราะว่าไม่มีอำนาจนั่งอยู่บ้านแคะหูเล่น

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีคนเต็มบ้านก็เออ
เอาสักหน่อยนึงนะผมอยู่มาแล้วหกปีผมก็เพียงพอ
ผมอาจจะพูดแบบเดียวกับพล พลเอกท่านพลเอกเปรมก็ได้ว่า ผมพอแล้ว เออครับพอแล้ว
ผมพอแล้วแล้วคุณอย่าตามมาเล่นผมละกัน
ถ้าคุณเป็นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณ จะแนะนำนักศึกษาว่ายังไงบ้างฮะ อ่า
ผมไม่ธนาธรอะ แนะนำนักศึกษา เขาก็ต้องทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ อืม อืม
ธนาธรต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะธนาธรตอนนี้เริ่มเรียนรู้การเมืองแล้ว

เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเรียนรู้แล้วไง
คนที่ไม่เคยเข้าการเมืองครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้

แต่พอเข้าไปแล้วจะเห็นได้ว่ารัศมีของการเมืองเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรง มันรุนแรงจริงๆ
มันเล่นคุณไปได้ถึงธุรกิจคุณ

ถ้าเกิดเราไปปรากฏตัวด้วยเหมือนเราสนับสนุนเขาอะ

ธนาธรไม่ห้ามเด็กๆหน่อยเหรออะถ้าผมถ้าคุณเป็นธนาธรเนี่ยผมถามฮะ ห้ามไม่ได้เพราะว่า part ของ segment ของของคนที่เลือกเลือก

จะก้าวไกลอนาคตใหม่ part เขาเนี่ยเป็นของคนรุ่นใหม่
Segment ไหนที่เลือกคุณคุณก็ต้องเอาใจ segment นั้น
เรื่องของการเมืองอะ interest group อะคุณจะไปเอาใจคนทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเอาใจได้ที่ไหนอะอ่า อ่า
ทำไมทรัมป์พูดอย่างนั้น ว่าจะเล่นจีน อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เพราะว่าเขาอยู่ในฝั่งในทุนไง อ่าใช่
เพราะฉะนั้นใครอยู่ฝั่งในทุนก็ต้องเลือกเขา
ถูกไหมมันมันมันการเมืองเนี่ยมัน ไม่มีทางที่คุณจะอยู่ตรงกลางได้นะครับ
ผมบอกคุณก่อนเลย ผมเนี่ยเล่นการเมืองมาเนี่ยผมเข้าใจ อ่าอ่า
คุณอย่าอยู่ตรงกลาง คุณต้องเลือกฝั่ง
ไอ้การเลือกฝั่งของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยได้อำนาจไป

ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ในทางการเมือง ครับ

ให้เขาพูดไปเลยในสิ่งที่เขาต้องการ

ไม่ห้ามคุณ คุณอยากจะพูดอะไรคุณพูดเลยคุณอึดอัดอะไร นะคุณอยากจะไล่ใครคุณไม่พอใจ อืม
คุณเห็นตรงนี้ไม่ถูกต้องคุณพูดมาเลย นะ ข้อที่สอง ผมจะให้คุณพูดให้เต็มที่ อืมอืมอืม ครับ
ผมไม่ห้ามคุณดังนั้น คุณก็ต้อง ฟังผมบ้าง ถูกป่ะผมว่า ผมให้คุณพูดแล้วเนี่ยให้พูดก่อน ด้วย อ่า ถูกฮะอ่า
คุณให้ผมฟังเอาละเที่ยวนี้คุณจะบอกว่าเอาแล้วอย่างนี้
คุณพูดกับ ผมพูดเนี่ย

มันก็ต้องมีกรรมการมันต้องมีอะไรอะ ใช่ใช่
อย่างนั้นไปข้อที่สามไหม เอางั้นทำประชามติ ครับ
ว่าความคิดคุณ กับความคิดผมอะ
อันไหนที่คนในอ้าวคุณบอกจะเอาระบบประชาธิปไตยไม่ใช่เห
เอางั้นคุณก็ต้องให้โอกาส คนในสังคมเนี้ยคนในประเทศเนี้ย
ออกคะแนนเสียงที่คุณก็ต้องพูดออกมาในสิ่งที่คุณต้องการ
ผมก็พูดในสิ่งที่ผมต้องการและเอาข้อเสนอนี้ไปเสนอประชาชนคนกลาง
ว่าให้เขาเลือกเอาสิประชามติเขาจะเลือกแบบไหน
เขาอยากจะยุบสภาเขาอยากจะเลิกสวเอาเอาตามตามตามคุณเลย
คุณก็ไปเกณฑ์คนมาสิไปเกณฑ์คนที่เห็นด้วยคุณไปรณรงค์อะ
คนที่เห็นด้วยกับคุณ ผมก็ไปรณรงค์ในส่วนที่คนที่เห็นด้วยกับผม ค่ะ
เราไม่ได้ทะเลาะกัน และถึงวันหนึ่งเราก็ไปลงประชามติร่วมกัน ค่ะ